วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะสำหรับการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่สปปลาวนะคะ
โดยผู้นำจากชาติสมาชิกต่างๆค่ะก็ได้มีการเห็นพ้องต้องกันนะคะว่า
ข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ควรที่จะได้รับการแก้ไขโดยยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ
บรรยากาศการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนวันที่สองบรรดาผู้นำอาเซียนทั้งสิบประเทศ
และผู้นำจากประเทศชาติมหาอำนาจเช่น จีน ญี่ปุ่น สหรัฐ
เกาหลีใต้ อินเดีย และออสเตรเลีย ต่างได้หารือในประเด็นข้อพิพาททะเลจีนใต้
บรรดาผู้นำชาติสมาชิกอาเซียนต่างเห็นพ้องต้องกันว่า
ควรเร่งกระบวนการเจรจาเพื่อสร้างข้อตกลงที่มีผลผูกพัน
บรรยัติเป็นกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งประเทศคู่ขัดแย้งต้องปฏิบัติตาม
สำหรับประเด็นเรื่องความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี
ในวันนี้นะคะนายบารักษ์โอบามาประธานาธิบดีของสหรัฐ
ได้ร่วมหารือแบบทวิภาคี
โดยผู้นำของสหรัฐและเกาหลีใต้ต่างออกมายืนยันว่า
การติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธในเกาหลีใต้เป็นสิ่งจำเป็น
เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือ
ขณะที่นายชินโซอาเบะผู้นำจากญี่ปุ่น
เรียกร้องไปยังชาติสมาชิกอาเซียน
เพราะว่าเกาหลีเหนือยังคงเดินหน้าทดสอบขีปนาวุธ
ซึ่งเป็นการสร้างความตึงเครียดให้กับประเทศเพื่อนบ้าน
ขณะที่ในวันนี้นายจอนคีนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์

เพื่อเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย
ด้านนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและหัวหน้าคสช.ค่ะได้พบปะหารือแบบทวิภาคีกับนายบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนโดยเลขาธิการสหประชาชาติบอกว่าได้ติดตามผลการลงประชามติ
ของไทยเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
แต่ก็ยังคงห่วงใยต่อสถานการณ์สิทธิมนุษยชน
พร้อมเสนอให้ใช้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงบเรียบร้อย

ให้เป็นประโยชน์ในการนำพาประเทศไปสู่การเป็นประชาธิปไตย
อย่างยั่งยืนต่อไป ขณะที่นายกรัฐมนตรียืนยันว่าประเทศไทยจะเดินหน้า
และจะนำไปสู่การเลือกตั้งตามรถแมพที่วางไว้ หวังว่าสหประชาชาติและประชาคมระหว่างประเทศ จะสนับสนุนการขับเคลื่อนประเทศไทยต่อไป
นอกจากนี้จะเดินทางไปร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติ
สมัยสามัญครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้
หวังว่าจะได้พบกับเลขาธิการสหประชาชาติอีกครั้งค่ะ